น้องใบตองคึกคัก คึกมากไงวันนี้คนเยอะเต็มไปหมดทำตัวไม่ถูกเลย ดิฉันก็ซ้อมแบบแต่งตัวเหมือนแบบจะได้เข้าสมาคมแม่บ้านอะไรอย่างงี้เนาะ เออตามๆเข้ามาลองดูลองดู กับหนุ่มๆในเครื่องแบบ คิดไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ คุณผู้ชมช่วงนี้ก็ยังสนุกเหมือนเดิมเนาะไปติดตามข่าวสารกันหน่อยนะครับจะพาไปที่จัง
กิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมปลูกป่านะครับ
โอ้โหช่วงนี้เนี่ยกำลังฮิตกำลังฮอต
แล้วก็เป็นข่าวในโลกโซเชียลสุดนะครับ
เพราะฉะนั้นเราควรจะไปปลูกป่ากันหน่อย
จะพาไปที่นั่นแล้วก็ไปปลูกกับคนเด่นคนดังคนนี้
โจอีบอยแรปเปอร์ชื่อดังครับ
ชมบรรยากาศของกลุ่มคนรักป่าที่รวมตัวกันเดินทางไปปลูกป่า
ไกลถึงจังหวัดน่าน แม่ยังไม่ทันได้ปลูกป่าค่ะคุณผู้ชม
พวกเขาต้องเจอกับเส้นทางเขาที่บอกได้เลยว่าต้องเดินเท่านั้นค่ะ
เดินไปไม่เท่าไหร่ดันมาเจอสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง
คือเจ้าหนอนบุ้งขนสีดำปุกปุ๋ยแบบนี้
เรียกได้ว่ามีโอกาสน้อยมากค่ะคุณผู้ชมที่จะได้เห็นหนอนบุ้ง
ซึ่งอาศัยอยู่ในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ล่ะค่ะ ระหว่างทางบรรยากาศการเดินขึ้นเขาระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร
เป็นไปอย่างทุลักทุเลอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเพราะทางที่สูงชันขนาดนี้
รถธรรมดาไม่สามารถขึ้นเขาได้อย่างแน่นอน แต่ทุกคนก็ย่างเท้าขึ้นเขากันอย่างไม่ลดละ
เชื่อว่ากลุ่มคนรักป่าทุกคนมาด้วยใจกันจริงๆค่ะ เมื่อถึงแปลงปลูก
ที่บ้านยอดดอยวัฒนากลุ่มคนรักป่าหลายร้อยคนต่างช่วยกันขุดดิน
นำกล้าไม้ลงหลุมฝังกลบเรียงรายเต็มไปทั่วแปลงเลยค่ะ
แต่เอ๊เมื่อสักครู่นี้แอบเห็นพี่โจอี้บอยแรปเปอร์ชื่อดัง
มาร่วมปลูกป่าในทริปนี้ด้วย
และยังเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกันปลูกป่าอีกด้วยค่ะ

แค่เห็นหน้าก็อยากแดนกระจายท่ามกลางป่าเขารำเนาภัยกันเลยทีเดียวค่ะ
ดีครับทำให้ หลายๆหน่วยงานหลายๆฝ่าย
ทั้งทั้งประชาชนทั้งทั้งคนที่เคยทำอยู่แล้ว
หรือหลายๆคนก็รู้สึกตื่นตัวขึ้นมา ขึ้นมาลุยกันอีก

จริงแล้วที่ที่ทำอยู่คืออยากให้ทุกคนรู้สึกว่า
เราก็แค่นี้เราแค่นี้เราทำกันได้แค่นี้จริงๆ
ไม่กี่ร้อยไร่เนี่ย มันหายกันไปเป็นล้านไร่นะ
ถ้าทุกคนไม่ลุกขึ้นมาทำมันก็เป็นไปไม่ได้
จากพี่โจอี้บอยสุดหล่อแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งคนดังอย่างนายสุฮาริสสยามวาลา
ได้เดินทางมาร่วมกวนกับโจอี้บอยและทีมปลูกเลย
พร้อมบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่เห็นทุกคนมาร่วมกันปลูกป่าค่ะ
มันเป็นภาพที่น่าชื่นใจมากนะครับ
ซึ่งเราก็ผ่านงานปลูกปลูกปลูกป่ามา

เราก็จะเห็นความร่วมแรงร่วมใจที่มาช่วยกัน

ลงไปปลูกด้วยกันก็จับไม้จับมือดึงกัน
ประคองกันเพราะว่าทางมันก็ชันอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
ก็ยังไง มาดูแลน่านนะครับ
ขอให้เป็นจังหวัดที่เป็นจุดเริ่มต้น
แล้วก็กระจายออกไปมันยังมีอีกเป็นล้านล้านไร่
ที่ ทั่วภาคเหนือที่เราน่าจะทำได้ปรับปรุงมันได้
เราพวกเราที่เป็นผู้ใหญ่วันนี้ทำนะครับ

มันสำหรับเด็กของพวกเราเองทั้งนั้นนะครับ

แม้เห็นบรรยากาศการปลูกป่าครั้งนี้
เต็มไปด้วยความคึกคักและความสนุกสนานแล้ว
เชื่อว่าโครงการปลูกป่าทิพย์หน้า

และเดินทางมาร่วมพลิกฟื้นคืนผืนป่าที่จังหวัดน่าน
กันเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอนค่ะ
นี่เราทำท่านี้แบบนี้นะคะ

ไม่มีเวลาที่จะได้ปลูกป่าเขาให้

ในการร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็ร่วมปลูกป่านะครับ ใช่ไหม
ก็ปลูกเหมือนกัน ปลูกหนวดปลูกผม คือหายไปเยอะแล้วอายุเยอะพอไหม ปลูกหนวด มันไม่เกี่ยว ล้อเล่นล้อเล่น

เพื่อผืนป่าในเมืองไทยของเราที่ยั่งยืนนะคะคุณผู้ชม
มากันที่จังหวัดชุมพรกันบ้างค่ะ
คุณผู้ชมเวลาเราขับรถกันไปข้างทาง
เรามักจะเจอพวกสารพระภูมิเก่า

แต่ว่ามีคนเขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยกัน
จัดทำสารพระภูมิมาเป็นหมู่บ้านปลา
และก็สร้างรายได้ที่ยั่งยืนมากเลยทีเดียว
แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์เหมือนกันนะ
สำหรับนายนักรบณถลางนะคะนายอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชาวประมงค่ะ

ซากประหลักหักพังของสารพระภูมิเก่า
ที่ชาวบ้านเขานำไปทิ้งไว้ตามถนนในอำเภอปะทิวกว่าพันชิ้นเลยนะคะ
เพื่อใส่เรือประมงนำไปทิ้งลงสู่ท้องทะเล
ห่างฝั่งไป สามพัน เมตรค่ะ
นี่แหละกองใหญ่มากขนาดนี้เลยนะคะ
ที่ทิ้งลงทะเลเนี่ยไม่ได้ว่าเอาขยะไปทิ้ง
แต่ประการใดแต่ว่าเป็นการเอาไปสร้างเป็นเหมือนเป็นบ้านของปลาปลา
เป็นแหล่งปาการังเทียมเป็นที่อยู่อาศัย
แล้วก็เป็นแหล่งอาหารเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์สัตว์น้ำนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
นายอำเภอท่าแซะเขาบอกว่าเมื่อครั้งที่ยังเป็นนายอำเภอประทิวนะคะ
ได้มีการรวมกลุ่มกับชาวบ้านประมงพื้นบ้านสะพรี
นำสารพระภูมิเก่าไปทำโครงการบ้านปลาจนประสบความสำเร็จมาแล้ว
ชาวประมงจึงเชิญตัวเองมาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
แม้ว่าจะย้ายไปเป็นนายอำเภอท่าแซะแล้วก็ตามนะคะ
ส่วนการนำสารพระภูมิเก่ามานั้นมีการปรึกษาพระสงฆ์แล้วก็คือ

เพราะว่านำมาใช้ประโยชน์

บางคนเขามีความเชื่อไงว่าทำแบบนี้จะดีหรือเปล่านะคะ
โครงการดังกล่าวค่ะพบว่ามีสัตว์น้ำชุกชุมมากขึ้น
ชาวเรือนี่แหละค่ะชาวประมงต่างก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
นักท่องเที่ยวเช่าเรือออกไปตกปลามากขึ้น
นี่อย่างที่เห็น พอตกขึ้นมานี่ปลาตัวเล็กตัวน้อยนี่เห็นไหม ความอุดมสมบูรณ์ยังมีอยู่ เห็นไหมว่าปลา

ปัจจุบันสารพระภูมิเก่าในพื้นที่ก็เริ่มหมดลง
จึงเตรียมขยายไปยังอำเภออื่นต่อไปอีกด้วย
จริงแล้วมันก็จะเป็นการทำให้บรรยากาศข้างทางริมถนนเนี่ยดูโล่งตาขึ้นด้วยนะ
นำสิ่งพวกนี้ ประโยชน์ได้ด้วย อะ มาเป็นประโยชน์ ถูกต้อง
มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องอนุรักษ์กันคุณผู้ชมครับ
จะพาไปดูวิหารไม้รูปสามเหลี่ยมแบบโบราณนะครับที่จังหวัดอุดรธานี
เขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยเป็นวิหารที่มีอายุประมาณเกือบร้อยปีเลยนะ
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยนะครับ นี่แหละ รูปทรงแบบนี้ ปีเลยเหรอคะ?
หาชมได้ยากแล้ว ก็ไม่ได้หาชมง่ายๆคุณผู้ชมครับ ค่ะ
เป็นวิหารไม้รูปสามเหลี่ยมทรงมอนนะครับภายในวัดจอมศรีบ้านน้ำคล้องหมู่สิบหก
ตำบลพันดอนอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในภาคอีสานนะครับที่วิหารแห่งนี้นั้นมีเสามากกว่าร้อยต้นนะครับ
กว้างสี่สิบเมตรยาวห้าสิบเมตรมียอดเป็นทรงโดมสี่โดมครับ
มีห้องโถงใหญ่กว้างสี่สิบตารางเมตรนะครับและยังมีห้องโถงขนาดเล็กอีกสองห้อง
พื้นที่กว้างประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรครับมีบันไดขึ้นบนวิหารเนี่ยสองด้านนะครับ
วิหารหันหน้าไปทางทิศใต้โอ้โหเป็นไงล่ะความยิ่งใหญ่ของวิหารแห่งนี้
ไม่ เริ่มเทิมเลยนะแล้วก็กว้างมากด้วยวิหารแห่งนี้นะครับ
ก็สร้างด้วยไม้เนื้อแข็งทั้งหลังครับภายในตัววิหารนะครับ
และหลังคาเนี่ยจะมีลวดลายสวยงามแต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือ
เริ่มที่จะผูกพังลงแล้วครับเหลือเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ยังคงความสวยงาม
เหมือนแต่ในอดีตนะครับแล้วก็เขาว่ากันว่าในอดีตนะครับ
ภายในตัววิหารเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของพระประธาน
และพระพุทธรูปอื่นแต่ว่าน่าเสียดายครับ
ถูกคนร้ายเข้าไปขโมยทางวัดเนี่ยจึงต้องนำไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย
ขโมยขโจรเดี๋ยวนี้ก็ช่างไม่กลัวบาปเลยนะครับ
ลองสอบถามหลวงพ่อคำสิงไพรตุรัสนะครับ
อายุ แปดสิบสี่ ปี บวชมาได้ สามสิบสาม พรรษาบอกว่า
พระครูสมุศรีอดีตเจ้าอาวาสผู้ก่อตั้งครับ
นำเอาแบบมาจากกรุงเทพนะครับไม่ใช่สถาปัตยกรรมในอีสาน
แต่ว่าโดมแห่งนี้เขาก่อสร้างมาเมื่อปี สองพัน
อายุเนี่ยก็เกือบร้อยปีแล้วนะครับถือว่าเป็นสถาปัตยกรรม
โดมแห่งเดียวในภาคอีสานที่ชาวพุทธต้องอนุรักษ์เอาไว้ครับ
สวยมากนี่ขนาด ค่อนข้างที่จะมีผูพังไปบางส่วนแล้ว
เรายังเห็นได้ถึงความวิจิตรงดงาม คือบางอย่างสมัยโบราณเนี่ย
ไม้เขามีการใช้การขัด ไม่ค่อยมีแบบตอกตะปูเหมือนในปัจจุบันนี้นะคะ
มีการขัดตามแบบซีกไม้ต่างนานาแล้วก็มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาก
เออต้องใช้ผู้ที่มีความรู้ ไม่แข็งแรงได้ไงอยู่มาเกือบร้อยปีแล้ว
อยู่มาพอกับอายุของคุณเลย ยังไม่ถึงขนาดนั้นจะบ้าแล้วอยู่เป็นร้อยปี
คุณผู้ชมมาต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่าเดี๋ยวพาไปหลายจังหวัดเลย
สำหรับการแห่นาคคุณเคยบวชไหม ก็จะต้องมีการแห่นาค เคยสิ
ที่เขาจะแบกหน้าขึ้นบ่าบ้างแต่ว่าอันนี้เก๋มากเลย
ไม่ธรรมดาแน่นอนอย่างปฐุมธานี ปฐุมธานีเนี่ยเขาบอกว่ามีการโปรยทาน
แต่โปรยทานเป็นอุปกรณ์การเกษตร
ถูกต้องแล้วส่วนที่ฉะเชิงเซานะคะโปรยทานเป็นเงินจำนวน เจ็ดหมื่น บาท
คุณผู้ชมค่ะไปค่ะอยากจะไปเก็บด้วยจังเลย
ที่เห็นสาวเหลือน้อย เอ้ย สาวๆพากันแต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็มทั้งชุดนักเรียนชุดไทยนางยักษ์ก็มา
ทุกคนบอกว่าที่เห็นนี่เป็นชุดของตัวเองนะคะไม่ได้ไปหยิบยืมใครที่ไหน
เพราะตั้งใจแต่งมาร่วมขบวนแห่นาคบรรพฤษบุญรอด ลูกชายคนเดียวของกำนันตุ้ม
ที่วัดกลางบางประกงอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
แต่ทีเด็ดของงานบวชครั้งนี้กลับอยู่ที่แคล่ปลากระพงตัวเคือง
สำหรับให้นาคนั่งยาวสองเมตรสูงห้าสิบเซนติเมตร
ใช้คนทั้งหมด สิบหก คนในการหามแคร่ปลากระพงเป็นระยะทาง
กิโลเมตร จากหน้าบ้านไปยังวัด
จากนั้นก็นำรถไฟฟ้าขึ้นไปร่วมขบวนแห่รอบโบสถ์กันอย่างสนุกสนาน
ส่วนเงินโปรยทานนั้นมีทั้งสิ้น เจ็ดหมื่น บาท
มีประชาชนมาร่วมอนุโมทนาบุญจำนวนมาก
กำนันตุ้มบอกว่าที่นำปลากระพงมาให้นาคนั่งนั้น
เป็นเพราะครอบครัวเลี้ยงปลากระพงมาตั้งแต่เด็ก
สร้างรายได้ให้อย่างมหาศาลจนถึงปัจจุบัน
จึงไม่ลืมนึกถึงปลากระพงที่เคยเลี้ยง
และต้องการให้มีส่วนร่วมในงานบุญครั้งนี้ด้วย
ส่วนที่โบสถ์วัดลากค้อนอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
ชาวบ้านกว่า ห้าร้อย คนแย่งกันรับโปรยทาน
หลังนายอวยพรจันแจ่มจัดงานบวชนาคอุปสมบทนายจิรพันธ์จันแจ่มลูกชาย
โดยมีการโปรยทานเป็นอุปกรณ์การเกษตร โดยเฉพาะเครื่องฉีดยา
เมื่อนาคเริ่มโปรยทานชาวบ้านก็ร่วมกันแย่งลูกไข่ที่ด้านในเป็นเศษกระดาษฉลากรางวัล
เพื่อให้ผู้ที่ไปร่วมงานมีโอกาสได้รางวัลเป็นของขวัญกลับบ้าน
อุพรบอกว่าสาเหตุที่ต้องโปรยทานเป็นอุปกรณ์การเกษตรและข้าวสาร
เนื่องจากตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องดูแลลูกบ้าน
ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร จึงอยากจะมอบอุปกรณ์การเกษตร เพื่อขอบคุณชาวบ้านที่ไปร่วมงาน
โดยรางวัลมีทั้งเครื่องฉีดยาและฉีดปุ๋ยจำนวน สามสิบ เครื่อง
ข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถุง
ลมสิบเครื่องและเสื้อเชิดอีกหนึ่งร้อยตัว
งานนี้ทำเอาทั้งเจ้าภาพและผู้ที่มาร่วมงาน
นอกจากจะได้บุญแล้วยังมีความสุขกันทั่วหน้าเลยจ้า ได้บุญแล้วได้ความสุขกันไปนะคะ เหมือนคล้ายๆกับไปจับฉลากสอยดาว แกะมาแล้วก็ไปรับของ ครับก็ ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้กับคนแถวนั้นด้วย ครับ ถูกต้องอะคุณผู้ช มเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่ เดียวช่วงหน้าค่ะของกินอร่อยๆรออยู่แล้วจ้าสักครู่เดียว